ตำรวจยิงปะทะกับพ่อค้ายาเสพติดกลางเมืองขอนแก่นเลย

สู้ไหมล่ะสู้อย่างที่ผมว่าไหมล่ะคุณผู้ชม

หลังจากขับพุ่งชนตำรวจระหว่างแสดงตัวเข้าขอตรวจค้น
คนร้ายนะครับยิงตอบโต้กับเจ้าหน้าที่
แล้วก็ขณะขับหนีนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ขับรถชนรถของประชาชนแล้วเสียหลักพุ่งชนกำแพง
แล้วอาศัยช่วงชุลมุนหนีไป
ตำรวจอีกชุดครับจับกลุ่มนายนิรุธแก้วสกุลหรือว่าเก๋อายุสี่สิบสามปี
คนนี้ไปซ่อนตัวอยู่ในรถกระบะสีดำ ในที่จอดรถของ เอกชนชี้ มันอยู่ในรถเราแล้วใช่ไหมคันเนี้ย
ตรวจค้นพบยาบ้าสองร้อยเมตรแล้วก็ไอซ์หนึ่งกรัมปืนสั้นหนึ่งกระบอกครับ
เจ้าตัวบอกว่าไงผมมากับเพื่อนไม่รู้
เรามาส่งใครเรา

มื่อกี้ มาคนเดียวครับ เมื่อกี้มากับใคร มากับ

จากไอ้บ้านดอนบมครับ ครับ ดอนบม

ถุงนึง รู้ว่ามันเอายามาให้ใคร เออเอา ครับผมไม่รู้ว่าเป็นยาครับ ไม่รู้ว่าเอายามาให้ใคร

นะ นะ มันบอกผมไปรับมันอยู่บ้านดงบม

คุณผู้ชมคดีนี้มีผู้ต้องหาสองคน

ทั้งสองคนขับรถกระบะเอายาบ้าไปส่งให้ลูกค้า
ที่หมู่บ้านจัดสรรในอำเภอเมืองขอนแก่น

เขาเลิกงานกันนะครับคนเยอะพลุกพลาด

เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวเข้าตรวจค้น
แต่คนร้ายขับรถพุ่งชนแล้วยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่

ยิงยางรถแล้วก็ไล่ล่าตามจับกลุ่ม
นะครับวางกำลังตำรวจอีกชุดหนึ่งเนี่ย

นะครับขณะที่ตำรวจอีกชุด
ก็ไล่ล่าไล่ล่ารถกระบะสีขาว
นะครับไปเสียหลักชนรถของชาวบ้าน
คนร้ายอาศัยช่วงชนละมุนวิ่งหนีเข้าป่า
ชื่อวสันศรีสา
จากการสอบสวนผู้ต้องหาสารภาพว่านำยาบ้ามาจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับมาจำหน่ายในพื้นที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลจับผู้ร่วมขบวนการครับ